ในวันที่วันที่สิบเก้าเนี่ยเขาจะ
เขาอยู่กับนะคะคุณแต้วนัทพรตลอดเลยไปทำงานด้วยกัน

น้องแต้วนัทพรก็ได้ไลฟ์สดเช่นเดียวกันนะคะ

แล้วก็ล่าสุดนะคะเธอก็ได้มา
บอกว่าเมื่อวันที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาเนี่ย

ช่วงก่อนที่จะเริ่มไลฟ์สินค้าก็มีการพูดคุย

ว่าวงการเราจะมีใครติดอีกหรือเปล่า
ใช่นะคะเจ้าตัวก็ได้เดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลรามคำแหง

แล้วก็กักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันนะคะ

น้องแต้วก็ได้สภาพจิตใจดีขึ้นแหละคุณผู้ชมนะคะ

แต่ถ้ามาก็ไม่เป็นไร เธอบอกว่าถ้ามันจะเจอก็ให้มันเจอเออก็สู้กันไป

รอบนี้พีคสุดอย่างที่เธอบอกจริงนะคะ

แล้วก็ผลก็ออกภายในประมาณ ห้าหก ชั่วโมงค่ะ
แต้วได้ไปเจอมะตูม

ตั้งแต่ประมาณสักบ่ายโมง

แล้วก็ได้มีการแบบว่า

ในวงการใครจะติดคนแรก

แต่เอาจริงเห็นแบบนี้แล้วต้องพูดย้ำจริงนะว่ากาดอย่าตกจริง
เพราะว่าบางคนดูแบบแข็งแรงดูสุขภาพดีแฮปปี้ดีทุกอย่างเลย
ตอนคือมะตูมคืออาการไม่ออกนะคะแต่ว่าไปตรวจเพื่อความมั่นใจเนาะ
แล้วก็ใช้เวลาฟักตัวค่อนข้างนานทีเดียวนะ
คุณผู้ชมค่ะจากคนใกล้ชิดล่าสุดไปแล้วนะคะมาที่เพื่อนสนิทกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
นี่เลยดีเจต้นหอมค่ะหลายคนก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าเอ๊ะต้นหอมเนี่ยสนิทกับดีเจมะตูมมากเลยนะ
ได้มีการใกล้ชิดกันหรือเปล่าช่วงนี้ค่ะ
คือต้นหอมเนี่ยก็เปิดเผยนะคะไทม์ไลน์ตัวเองโพสต์ผ่านอินสตาแกรมของตัวเองนะ
เจอมะตูมครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่สามมกราคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยต้นหอมก็เลยถือโอกาสนะคะ
ไปตรวจโควิดสักหน่อยก็เพื่อความสบายใจของพี่น้องในวงการบันเทิงด้วยนะคะ
วันนี้เรามีเสียงเธอด้วยนะเดี๋ยวไปฟังเสียงเธอกันหน่อยค่ะ

ไทม์ไลน์ในการจะติดโควิดของมะตูมน่าจะอยู่ในวันที่เก้านะคะ
แล้วก็หอมเนี่ยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลในการ ท้องเสีย
แล้วก็ตรวจโควิดมาฉะนั้นผลหอมเป็นลบนะคะ
ฉะนั้นใครก็ตามที่ร่วมงานกับหอม เพิ่งร่วมงานกันไปสบายใจได้นะคะ
พี่แจ๊คแต่ว่ามีอยู่ในอินสตาแกรมของต้นหอมก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันว่า
รูปที่เขาลงเป็นกลุ่มเป็นภาพเก่าหรือว่าอะไรยังไง
ก็เป็นภาพวันที่สามมกราคมนะคะอันนี้เช็คจากคุณรัศมีแขเรียบร้อยแล้วนะคะ
คือเขาไปเที่ยวภูเก็ตนะคะดังนั้นก็คือสบายใจไปนะคุณผู้ชม
ถ้าดูจากไทม์ไลน์ของมะตูมเนี่ยก็คือก่อนวันที่สามแน่นอน

หลังจากทราบเรื่องมะตูมทั้งคู่ก็รีบเลยนะ

แล้วก็เนื่องจากพุทธเนี่ยเจอกับมะตูมวันที่แปดมกราคมค่ะ
ก็เลยควงภรรยาคุณจุ๋ยนะคะไปตรวจหาโควิดกันด้วย
เพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ
ตอนนี้ก็รออัปเดตข้อมูลอยู่นะคะ
คือผลออกมาล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
ผลออกมาล่าสุดคือลบนั่นเอง
ทั้งคู่ไม่ติดโควิดนะคะ
ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทั้งคู่กันหน่อยค่ะ
คือเจอมะตูมวันสุดท้าย
ก็คือวันที่ แปด มกราคมนะครับ

ของตัวคุณภรรยานะครับ
แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับที่เราเจอกันมาก็เลยไปตรวจมาแล้วเรียบร้
เดี๋ยวรอผลนะครับจากทางโรงพยาบาลนะครับ
ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
เนี่ยนะแต่ละคนนะคะที่ได้มีการเจอมะตูมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ก็อยากให้ทุกคนในวงการบันเทิงเนี่ยสบายใจได้ทำงานกันต่อไปได้เนาะซึ่งผลเนี่ย
ออกมาแล้วคุณผู้ชมค่ะเห็นกันชัดจ้ะ
พุทธเนี่ยเขาก็ได้โพสต์ในอินสตาแกรมแล้วนะคะ
ว่าทั้งสองคนนะสามีภรรยาคู่นี้ผู้จุ๋ยไม่ติดโควิดจ้า

ยังมีอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะคนที่ได้เจอเจอกับคุณมะตูมนะคะ
ด้านพี่พีเคปิยวัตรค่ะพิธีกรชื่อดังเนี่ย
ซึ่งพี่พีเคเองก็ทำงานอยู่ที่ตึกเดียวกันก็คือตึกแกรมมี่เนาะ
ได้เจอพี่มะตูมล่าสุดก็สิบเก้ามกราคมค่ะ
มีการจัดรายการด้วยกันนะฮะรู้เรื่องปุ๊บนะคะ
พีเคก็รีบไปตรวจทันทีเลยค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นกังวลอะไรมากนะคะเพราะว่า
ระหว่างที่ทำงานด้วยกันใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
และผลตรวจออกมาแล้วนะคะก็เป็นลบค่ะ
ไม่พบเชื้อโควิดนั่นเองแต่ก็ต้องมีการแบบว่า
ดูแลตัวเองกักตัวอยู่บ้านกันนิดนึงนะคะ
ส่วนทางด้านพี่เปิ้ลนาคอนค่ะหลังจากทราบข่าว
จากรายการข่าวใส่ไข่เมื่อวานนี้แหละ
ก็ควงพี่จูนภรรยาค่ะรีบเดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะคะ
เพราะว่าเจอกับดีเจมะตูมในรายการแฉแต่เช้าในช่วงวันที่ สิบเก้า มกราคม
ล่าสุดผลของพี่เปิ้ลก็ออกมาแล้วเป็นลบสบายใจได้ไม่ติดโควิดค่ะ
ในขณะเดียวกันที่ดีเจเช้าค่ะก็ควงพิธีกรสุดซีมดดำคชาภา
แล้วก็แก๊งเพื่อนที่ดีเจได้ใกล้ชิดกับมะตูมไปตรวจโควิดเช่นเดียวกัน
บอกเลยว่าทำตามคำสั่งแม่ค่ะแม่ให้มาตรวจเออแม่ที่ว่านี่ก็แม่มดดำแหละ
ไปตรวจกันให้สบายใจกันไปนะคะส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะพิธีกรชื่อดังเหมือนกัน
พี่นวัดอิสระไกรศรีนะฮะเจอกับดีเจมะตูมเมื่อวันที่สิบแปดมกราคมค่ะ
เจ้าตัวก็ไม่อยู่เฉยนะคะรีบแคนเซิลงานทั้งหมดที่มีเลยแล้วก็ไปตรวจทันที
เห็นเมาส์ด้วยว่าเสียค่าตรวจไปตั้ง ห้าพันเจ็ดร้อย แน่ตอนนี้ผลตรวจออกมาแล้วเป็นลบไม่ติดโควิดค่ะ
ค่ะแล้วต้องบอกว่าทุกคนที่ไปตรวจนะคะตอนนี้ก็คอรันทีนตัวเองก็คือกักตัวนะคะ
ไม่ได้ออกไปไหนนะแล้วอีกห้าวันต้องมาตรวจซ้ำนะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเป็นระยะฟักเชื้อหรือเปล่าค่ะ
เพราะยังไม่หมดเท่านี้นะคะมีอีกท่านหนึ่งค่ะคุณแม่ดิฉันเองค่ะ

นี่เลยนะคะดรอาจารย์ยิ่งศักดิ์ของเราค่ะเธอร้องไว้เลยค่ะนะคะเพราะว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกว่าไปเจอมะตูมเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม
คือคุณอนุทินชาญวีรกุลค่ะ แล้วก็ดรสาธิตนะคะ ปิตุเตชะรวมไปถึงดรกนกวรรณนั่นเองนะคะ
ซึ่งผลตรวจของอาจารย์ยิ่งศักดิ์โชว์ภาพนี้คุณผู้ชมนั่งให้ตรวจกันแบบนี้เลยนะคะ
ออกมาเป็นลบค่ะซึ่งเจ้าตัวก็ขอให้ทุกคนช่วยกันดูแลสุขภาพกาดอย่าตกนะคะ
และอย่างที่ย้ำกันไปนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยตรวจเสร็จแล้วก็แพทย์จะบอกเลยนะคะว่าต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน สิบสี่ วันแล้วก็รอดูผลอีกนะคะ
เช็คอีกรอบนะคะห้าวันเพราะมันเป็นระยะฟักเชื้อนะคะ
ความชัวร์เนาะ ใช่ค่ะนะคะ